เมาะแล้วตำรวจบอกไม่น่าไว้วางใจ เลยค่ะเดี๋ยวจะมีการมั่วสุมกันครับ
ต้องไปทำลายค่ะนี่แหละค่ะนี่คือจุดที่ตำรวจไปค่ะ
เมืองสมุทรสงครามเอากำลังไปตรวจสอบที่ป่าละเมาะในหมู่หนึ่งตำบลบางแก้วนะคะ
จุดนี้อยู่ริมถนนสายเลี่ยงเมืองซึ่งเป็นเส้นทางใหม่ที่เขาวิ่งตอนที่เทศกาลวันหยุดสำคัญสำคัญ
ตอนไปต้องจอดรถไว้ริมถนนนะแล้วเดินเข้าไปอีกประมาณร้อยเมตร
โอ้โหนี่มันมันมันดูแบบทึบลับตาลับตาจริง ต้นไม้เยอะมากค่ะเออลึกลับซับซ้อน
ไปถึงตรงนี้เนี่ยแหมแต่ปรากฏว่าใครมาสร้างไว้ก็ไม่รู้ค่ะ ผู้สื่อข่าวเรียกว่าวิมานรัก
เพราะมันมีที่นอนแบบพับได้ขนาดยาวหกฟุตนะคะมีหมอนมีผ้าห่มมีผ้าห่ม
แล้วก็มีพลาสติกกั้นเป็นห้องห้องด้วยโอ้โหแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะ
ตรงจุดนั้นมีชุดชั้นในสตรีสภาพเก่าแขวนเอาไว้กว่า ยี่สิบ ตัว ครับ
มีถุงยางอนามัยใช้แล้วประมาณห้าชิ้น แหมนะคะก็คงจะพอเดาเรื่องได้ค่ะ โอ้โห
ตำรวจต้องรื้อเลยค่ะ รื้อแล้วเผาแล้วถางป่าให้โล่งด้วย นี่ฮะ
จากวิมารรักเป็นวิมานล่มแล้วตอนนี้ ล่มล่มเนี่ยฟันทิ้งเลยนะคะ
ตำรวจบอกไม่ได้มันต้องลื้อออกเพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นนะคะ
รองภูมิกับปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสงครามบอกว่า
แหล่งข่าวบอกว่ามีสาวประเภทสองมาสร้างไว้ค่ะ
แล้วตอนค่ำมีผู้ชายขับรถเก๋งสีดำมาหา

จุดนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้แล้วค่ะ

แล้วก็ต้องเรียกว่าทำลายซะ
จะได้ป้องกันอันตรายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ